วันนี้อาจารย์สุภาพอยู่ไหนนะ

ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและภาคส่วนต่าง
จัดกิจกรรมท่องเที่ยวที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
มาเป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชน

เรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมต้องติดตามนะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจ

ทั้งเรื่องสังคมเรื่องการทุจริตคอลลับชั่น

มาที่ฉะเชิงเศร้าครับ
มูลนิธิฉะเชิงเซาเพื่อการพัฒนา
เขาร่วมมือกับการลดไฟ

ลู่ทางแนวทางที่จะขนคนมาท่องเที่ยว
ถ้าจำกันได้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าธันวาเนี่ย
ได้ขนคนมานำร่องมาฉะเชิงเศร้า
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม การรถไฟก็เดินหน้าต่อครับ
แล้วเมื่อการรถไฟจะเดินหน้าต่อมูลนิธิฉะเชิงเซาเพื่อการรัก
เพื่อการพัฒนาที่มีดรกิติพงศ์กิติยรักษ์เป็นประธานมูลนิธิ
ท่านมีงานการของท่านมากมายแต่ว่าบทบาทหนึ่งก็คือว่า
ท่านเป็นคนฉะเชิงเศร้า ผู้ว่าท่าน บิดาของท่านเคยเป็นผู้ว่าฉะเชิงเทรา
วางการพัฒนาต้นแบบอะไรไว้เยอะท่านก็จะมาสารต่อ
ผู้ว่าการรถไฟคุณนิรุธมณีพันธ์ก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ฉะนั้นเวลาสั้นผมจะคุยกับสองท่านนี้ผมจะเริ่มที่ดรกิติพงศ์ก่อนครับ
ดรคาดหวังอะไรในการที่จะนำ บุคคลสำคัญสำคัญมาที่ฉะเชิงเทราครั้งนี้
บอกว่าจะพัฒนาฐานรากเพื่อให้คนฉะเชิงเซาได้มีเศรษฐกิจดีขึ้น
มีการท่องเที่ยวดีขึ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นท่านคาดหวังอะไร
ขอบคุณคุณสุภาพครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมท่านผู้ว่านิรุตนะครับ
เพราะว่าตอนที่ผมคุยกับผู้ว่านิรุตเนี่ยท่านเน้นว่ารถไฟเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการนำแค่คนกับสินค้าเน
ไปยังจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งแต่ท่านมองว่ารถไฟเนี่ยคือรถไฟที่ต้องคู่กับชุมชน
ต้องคู่กับการพัฒนาพอท่านมีแนวคิดแบบนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียนท่านว่า
เป็นเมืองที่มี หลวงพ่อโสธรนะครับมีพระที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของไทย
มีแม่น้ำที่สวยงามมีอาหารอร่อยใกล้กรุงเทพด้วยเนี่ย
ก็เลยชวนท่านว่าลองมาทำโมเดลการพัฒนาซึ่งท่านผู้ว่าอยากทำกันไหม
ฉะเชิงเทราเราพร้อมนะครับเราเรียกว่าเรามีฉะเชิงเทราโมเดล
คือความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนชุมชนและวิชาการ
เขามีข้อมูลต่างมากมายมีความพยายามในการทำสินค้าต่างมากมาย
แต่ไม่มีตลาดนะครับไม่มี demand ที่ชัดที่จะมารองรับในสิ่งที่เขาทำอยู่
อันนี้พอท่านผู้ว่าดึงเอารถไฟคีหะเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณมากเพราะว่าเป็นที่ต้องการของหลายจังหวัด
ท่านเชื่อในเรื่องการพัฒนาท่านก็ให้เริ่มที่ฉะเชิงเทรา
พอเริ่มที่นี่เนี่ยคนที่นี่ก็คึกคักมากนะครับ
ทางราชภัฏราชนครินทร์มีสินค้าต่างๆมาทำเป็นเบนโตะนะครับ
มีกระบวนการต่างๆซึ่งผมคิดว่าโมเดลความร่วมมือทั้งใน
ภาคส่วนของฉะเชิงเทราเองนะครับภาคีด้านอุตสาหกรรมอย่าง อี เอ
ซึ่งต่อไปจะเป็นเรือไฟฟ้ามาท่องแม่น้ำบางประกงด้วยเนี่ยนะครับ
ธนาคารกรุงไทยนะครับรวมทั้งตลาดหลักทรัพย์
ก็สนใจที่จะเข้ามาดูโมเดลการพัฒนานี้
เพราะฉะนั้นภาคีทั้งในจังหวัด ในทุกภาคส่วน
แต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องเอ่อได้พัฒนาเอ่อ

เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ผมชื่นชมท่านผู้ว่าที่ให้โอกาสฉะเชิงเทราครับ
ผมมาเมื่อสักครู่เนี่ยคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
นั่งรถไฟรถไฟชีอะที่ว่าเนี่ย โอ้โหสวยงามมาก
ได้รับการปรับปรุงตกแต่งเหมาะที่จะเป็นรถท่องเที่ยว
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้คนไทยคงสนใจมาก ญี่ปุ่นเองมาเมืองไทยก็มาขอนั่งรถนี้
เพราะว่าเขาจำได้ว่ารถมาจากญี่ปุ่น ท่านผู้ว่าการรถไฟ
คุณนิรุตมณีพันธ์ท่านพูดบนรถไฟให้ผมได้ยินว่า รถไฟไม่ใช่แค่ขนผู้โดยสาร
ไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่รถไฟเนี่ยจะนำความเจริญไปให้
นำเศรษฐกิจฐานรากไปให้ฉะนั้นท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ท่านผู้ว่ามณีรุธคาดหวังอะไรว่าโครงการแบบนี้จะช่วยส่งเสริม
การพัฒนาท้องถิ่นฐานรากยังไงครับ ครับขอบคุณครับพี่สุภาพครับ
ก็จริงแล้วเนี่ยที่การรถไฟเองเนี่ยเราเรารับใช้พี่น้องประชาชนมา
นับร้อยปีนะครับแล้วก็ปรัชญาของการรถไฟ
ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์ไม่เคยเปลี่ยนครับ เราอยู่คู่ประชาชนมาตลอดนะครับ
ในภารกิจหลักๆของเราคือการพาคนเดินทางนะครับ ให้ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะครับ
ก็โดยคนเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งภารกิจถัดมาในในวันที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองขึ้นนะครับ
ก็ขนสินค้าจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยู่คู่กับเราและเราไม่เคยลืมครับ
คือการรถไฟไม่ว่าจะเกี่ยวกับคนที่เดินทางหรือไม่ เราต้องอยู่คู่กับชุมชนครับ
ชุมชนแม้แต่ประชาชนในชุมชนนั้นจะไม่เคยขึ้นรถไฟเลย แต่การรถไฟก็ยังคงมีหน้าที่ครับ
ที่ต้องดูแลชุมชนหรือสังคมที่การรถไฟเข้าไปถึงนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นปรัชญาส่วนหนึ่งที่นำมาสู่ เรื่องดีๆของวันนี้นะครับที่ ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในประจวบเหมาะครับก็คือหลายหลายท่านคงจำได้นะครับว่า พี่สุภาพครับที่รถฮีฮะนะครับที่ที่มามามา มาถึงเราเมื่อปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราจะได้เศษเหล็กออกมาทำไมนะครับ ซึ่งวันนี้การรถไฟได้พิสูจน์ให้เห็นครับว่าสิ่งที่เราได้ จาก ญี่ปุ่นมามิโรคิฮะเนี่ยนะฮะ
แล้วเอามาปรับปรุงด้วยฝีมือของคนไทยครับ อันนี้เขาอยากอยากอยากจะบอกว่านี่คือฝีมือของเราล้วนๆครับ คนไทยล้วนๆเลยครับ คนรถไฟนี่แหละครับ ปรับปรุงจนกระทั่งมาเป็นรถที่ค้าที่สวยงามนะครับ
คือถ้านั่งรถไฟนี้มาท่านผู้ชมนึกออกนะฮะปกติรถไฟเนี่ยจะมีหน้าต่างเล็กๆแต่นี่เป็นหน้าต่างแบบพาโนรามา ท่านสามารถชมวิวได้อะไรได้คนที่ฟังอยู่ตอนนี้คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแต่ก่อนมีทริปท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปอยุธยาจากกรุงเทพไปเมืองกาญแปลว่าจากนี้ไปจะมีกรุงเทพจะไปเที่ยวฉะเชิงเทรานั่งรถไฟไปสบ

เห็น เห็นว่าจากข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยเราจะเห็นแล้วครับว่าโมเดลที่เรียกว่าฉะเชิงเทราโมเดลเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เหมาะสมและเป็นอะไรที่รองรับสิ่งที่ที่เราคิดไว้สิ่งปรัชญาของการรถไฟนั่นหมายความว่าสองสองสิ่งมาประจบกันอย่างประจวบเหมาะนะครับไม่ว่าโดยระยะทางจากกรุงเทพถึงฉะเชิงเทราและโมเดลอย่างที่ท่านอาจารย์กิติพงศ์ได้พูดไว้นี่คือความเหมาะสมจึงเป็นที่มาครับว่า

ร่วมมือกับเรื่องนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช่ครับคือจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยข้อดีก็คือ ทุกภาคส่วนมีความเข้มแข็งนะครับมีความรักในจังหวัดข้าราชการเนี่ยก็ถูกคัดมาอย่างดีในทุกภาคส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านเนี่ยเป็นผู้นำในการพัฒนาทั้งนั้นนะครับหัวหน้าส่วนราชการก็มีความเข้มแข็ง
ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยรถบัสลงมาก็เป็นรถไฟฟ้า
ต่อมาในอนาคตอาจจะมีเรือไฟฟ้านะครับระบบที่ทางกรุงไทยเอามาทำ
ในเรื่องของการที่ใช้บัตรทัชคาร์ดที่แบบไม่ต้องใช้เงินเลย
อะไรต่างแบบนั้นแล้วก็มาส่งเสริมพวกวิสาหกิจต่างด้วยเนี่ย
ผมคิดว่าโมเดลเหล่านี้จะทำให้คนเห็นเป็นต้นแบบ
แล้วก็เชื่อว่าที่จังหวัดอื่นก็ทำได้ครับถ้ามีความพร้อมเอ่อ
เราก็คิดว่าฉะเชิงเซาก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าจะมีความพร้อม
เพื่อให้รายได้ต่างมันลงไปสู่เศรษฐกิจรากฐานจริง
ให้คนตัวเล็ก ๆ ให้ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้เติบโตจากกันครับ
คือการท่องเที่ยวเนี่ยมันนำความเจริญมาแน่ ที่ท่านผู้ว่าพูดไว้คร่าวๆเมื่อกี้
ได้นั่งรถไฟจากญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้เขาจะติดตามความคืบหน้ายังไงครับว่า
โครงการนี้จะเริ่มอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่อาทิตย์ละกี่วันอะไรยังไงครับ
ครับวันนี้เป็นเป็นการเข้ามาเพื่อที่จะหาบทสรุปนะครับว่า
ว่าหาความชัดเจนจริงๆชัดเจนแล้วครับว่าว่าจะเป็นที่
เปิดประสบการณ์อยากขอย้ำคำนี้จริงๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แล้วตรงนี้ก็จะที่
ว่าจะเร็วนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้ความพร้อมทั้งในส่วนของการรถไฟเอง
นะครับก็ดูที่จังหวะเลิกเลิกในการในการพามารอบแรกนะครับ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าที่สำคัญก็คือว่า งานตรงนี้เนี่ยครับจะต้องมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
การรถไฟเวลาเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่กี่นาทีครับก็หมดครับ
เพราะว่าที่นั่งก็จะมีอยู่หลักร้อยไม่กี่ร้อยที่นั่ง
นะครับ ในสายสายสายอย่างนี้ก็จะเร็วมากนะครับ ซึ่งจะเปิดเปิดจากต่อเนื่องครับพี่สุภาพครับ
นี่คือข่าวดีที่ผมบอกคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งไว้ว่า
พอโควิดหายไป การท่องเที่ยวจะมีความสำคัญมาก
การหาเงินเข้าประเทศเป็นเรื่องใหญ่การหาเงินเข้าจังหวัดเป็นเรื่องใหญ่
การหาเงินเข้าจังหวัดแล้วให้ฐานรากมีเศรษฐกิจที่หมุนเวียนดีขึ้น
นี่คือพันธสัญญาที่มูลนิธิฉะเชิงเทราเพื่อการพัฒนากับการรถไฟ
จะร่วมมือกันแล้วก็คงจะมีการร่วมมือกันอย่างนี้กับหลายจังหวัด
เพราะว่าภาพลักษณ์ของการรถไฟวันนี้พยายามจะสร้างอะไรต่ออะไรคืนกลับให้กับสังคม
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะสร้างเศรษฐกิจฐานล่า
แล้วก็นำความเจริญไปสู่ชุมชนด้วยเรื่องการท่องเที่ยวและบนรถไฟน่านั่งมาก เสน่ห์ของรถไฟ
มันไม่เหมือนกับการเดินทางด้วยยานพานะอื่นจริง
ถ้าเกิดว่าหลายคนที่ห่างหายการนั่งรถไฟไปนานลองดูนะคะ ใช่ครับ